ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่โรงพยาบาลภูผาม่านที่จังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลนะฮะ
ประมาณตีสี่เมื่อวานนี้

เดินเข้ามาในพื้นที่ของโรงพยาบาลนะฮะ ก็คงคิดว่าเนี่ยปิดอย่างนี้แล้วไม่มีใครเห็นเรา
โอ้โหเขาควรจะรู้นะคะโรงพยาบาลมีกล้องวงจรปิดแน่นอน
ถูกต้องฮะคือไม่เห็นก็ไม่เห็นแค่หน้า
เดินดูไปดูมาสุดท้ายก็เข้าไปด้านในนะครับ
คือตั้งใจมาเลยว่าจะมาข่มขืนพยาบาล
แล้วเดี๋ยวจะมีภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะพอหายเข้าไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะวิ่งออกมานี่แล้วก็มีคนวิ่งไล่
ญาติผู้ป่วยก็ออกมาดูกันเต็มไปหมดเลยนะครับคนร้ายวิ่งหลบหนีไปนะฮะ
พยาบาลสาวของโรงพยาบาลภูผาม่านที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
อยู่ที่อำเภอภูผาม่านนะครับได้โพสต์คลิปวงจรปิดนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
บอกว่าโรงพยาบาลภูผาม่าน เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก
ขณะเกิดเหตุมีพยาบาลเข้าเวรสองคนมีผู้ช่วยพยาบาลหนึ่งคน
ตัวของเธอเนี่ยกำลังงีบหลับอยู่ในห้องพักพยาบาล
อยู่อยู่คนร้ายเดินย่องเข้ามานะฮะมาถึงตัวเลยนะครับ
แล้วค่อยดึงผ้าห่มออกจังหวะนั้นรู้สึกตัวพอดีนะฮะ
คนร้ายจับมือของเธอด้วยนะครับใช้อีกมือนึงมาจับที่หน้าอกเข้าอย่างแรง
เธอก็ตกใจนะครับกรีดร้องเสียงดัง
ก่อนจะถูกคนร้ายกระชากออกมาจากห้อง
ลากมาตรงทางเดินแล้วพยายามจะลงมือข่มขืนตรงนั้นเลยนะ
นี่ฮะเคราะห์ดีที่ ผู้ป่วยกับญาติผู้ป่วย
ที่อยู่ในตึกเนี่ยประมาณสิบห้าคนเขาได้ยินเสียง
เขาก็ออกมาแล้วช่วยเหลือกันแล้วก็เป็นภาพเนี้ยฮะค่ะ
คนร้ายมันก็วิ่งหนีก็วิ่งไล่ตามกันนะ
แต่ว่าตามไม่ทันมันก็ออกไปได้
นะครับก็มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนี่แหละนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่พยาบาลสาวคนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สพภูผาม่านนะฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับก็สามารถที่จะติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
โดย ญาติของผู้ป่วยคนหนึ่งที่มานอนเฝ้าไข้ในโรงพยาบาลเนี่ย
บอกว่าขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงพยาบาลร้องเสียงดัง
คิดว่าคนป่วยหนีออกจากโรงพยาบาล แต่พอออกมาดูเนี่ย ค่ะ
ถึงรู้ว่าเป็นคนร้ายบุกเข้ามาในโรงพยาบาลนะฮะ
เขาก็พยายามช่วยกันจับตัวแต่คนร้ายก็วิ่งหลบหนีไปได้
หลังเกิดเหตุทั้งคนไข้กับญาตินะฮะก็หวาดภาวะกันไปหมด
กลัวว่าคนร้ายจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
ก็ยืนพยาบาลก็ร้องร้องอย่างเดียวไม่รู้จะทำอะไรก็ก็ยืนดูเขาอยู่ไม่วิ่งตามคนที่วิ่งตาม เพื่อนข้างข้างเตียงข้างกัน วิ่งตามก็หลายคนอยู่จ้ะ
ที่วิ่งตามเขาก็นึกว่ามันคนไข้ ร้องวิ่งหนี ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายถ้ารู้ว่าคนร้ายก็ต้องช่วยกันหน่อย ไม่รู้อะไรนอนต่างคนต่างนอน ตำรวจสภ.ภูผาม่านแล้วก็ชุดสืบสวนของจังหวัดขอนแก่น
ก็แกะรอยจากภาพจากกล้องวงจรปิด

แม้ว่าจะไม่เห็นใบหน้าชัดเจนนะฮะ
แต่ดูจากรูปร่างลักษณะตรวจสอบประวัติคดีของผู้ต้องสงสัยแล้ว
ตามไปรวบตัวได้ครับนายสมชาติอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะมีบ้านพักอยู่ห่างจากโรงพยาบาลภูผาม่าน
ประมาณสิบกิโลเมตรนะก็ไปนำตัวมาสอบปากคำนะครับซึ่งพันธมตเอกรัฐพลเหลาพรม
ภูมิกับการสพภูผาม่านบอกว่านายสมชาติที่สุดแล้วยอมรับสารภาพนะครับ
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกมาจากบ้านนะฮะที่ห่างจากโรงพยาบาลสิบกิโลเมตร
จอดจักรยานยนต์เอาไว้ข้างถนนแล้วเดินเข้าไปในโรงพยาบาล
ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าว่าเหยื่อจะเป็นใครนะเลือกเอาเวลาที่เป็นเวลาที่ตัวเองสะดวกนั่นแหละ
ประมาณตีสี่คือหวังจะไปข่มขืนพยาบาลอะ
คือใครก็ได้ที่เป็นพยาบาลเจอใครก็พร้อมจะไปลงมือก่อเหตุ
ถูกต้องคือพอเดินหลุดเข้าไปข้างในแล้วเห็นเขานอนหลับอยู่คนหนึ่งในห้องพักเวร
เข้าไปเลยค่ะเนี่ยฮะก็พอเขารู้สึกตัวแล้วก็ตะโกนร้องมีคนออกมาเห็นก็เลยรีบวิ่งหลบหนีไป
แล้วจากประวัติคดีของนายสมชาตินะครับเคยถูกตำรวจสพคอนศาลที่ชัยภูมิจับกุมข้อหารักทรัพย์มาแล้วเมื่อยี่สิบสามมกราคมปีหกสองนะฮะตอนนั้นไปก่อ
เหตุลักขโมยกางเกงชั้นในของพยาบาลเหมือนกันนะฮะค่ะ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับที่ชัยภูมิถูกตัดสินจำคุกสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ตอนนั้นก็ต้องเลิกกับภรรยาไปนะมีลูกมีเมียแล้วก็ต้องเลิกกับเมียไป
พอพ้นโทษแล้วก็มาพักอยู่แถวบ้านพักใกล้กับโรงพยาบาลภูผาม่าน
แล้วเมื่อวานก็เนี่ยฮะมาก่อเหตุอีกนะครับอ่าส่วนทางจังหวัดขอนแก่นวันนี้นะครับ
ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
แล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลภูผาม่านนะครับพร้อมกับชื่นชมพยาบาลผู้ที่เป็นผู้เสียหาย
ที่ถือว่าก็มีสติดีนะฮะมีไหวพลิบดีในการสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะครับ
โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กไม่เกินสามสิบเตียง
ไม่มีการว่าจ้างรอปภ ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กับบุคลากรรวมถึงญาติผู้ป่วย
อาจจะใช้วิธีก็คือช่วยกันดูแลนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยเรียกร้อง
ขอให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอีก เอาให้ได้หลายจุดทุกจุดในพื้นที่ที่เป็นโรงพยาบาล ค่ะ ตอนนี้แม้ว่าเราจะมีกล้องวงจรปิดนะครับ ก็คงคิดว่าต้องมีการเพิ่มเติมในในจุดต่างๆนะครับ ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นประตูทางเข้า ที่ก่อนที่คนจะเข้ามาภายในตึกเนี่ยจะต้องสามารถเห็นภาพแล้วก็มี

ในตึกเนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่เขาจะช่วยกันดูได้
ใช่ค่ะอย่างเหตุการณ์นี้ก็ต้องขอบคุณญาติญาติของผู้ป่วยอะ
ที่ช่วยพยาบาลคนนี้นะคะ ถูกต้องฮะอ่า
ผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกไปนะครับบุกรุกสถานที่ราชการ
แล้วก็ข้อหากระทำอนาจารย์นะครับเดี๋ยวจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้นะฮะ